เราเดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายครับ
ก็เหลืออีกไม่กี่อึดใจพิธีปิด

สำหรับการแข่งขันที่กัมพูชา

สำหรับการแข่งขันกีฬาสากล
ที่เราลุ้นกันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี

รายละเอียดก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เท่าที่ติดตามข้อมูลมานะครับว่า
เราจะได้ชุดไหนในการลงชิงเหรียญทอง

ทางฝั่งของบอลหญิงเนี่ยก็พูดถึงกันสักนิดนึงเพราะจบไปแล้วนะครับ
เราไม่ได้เหรียญทองตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้แต่การสร้างทีมใหม่โดยให้นักเตะดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะคว้าเหรียญทองแดงนัดชิงอันดับสามเนี่ยถล่มกัมพูชาไปขาด หนึ่งร้อยหกศูนย์ ส่วนประเด็นหลังเกมเนี่ยนะครับโค้ชก้าง
บอกเหมือนกันว่าโอเคผลงานมันผิดหวังจากเกมที่ผ่านมาแล้วก็อยากให้น้องทำผลงานให้ดีขึ้น แล้วก็อยากให้คิดว่าตัวเองเนี่ยมีศัก
ภาพอะไรก็แสดงออกมาเพราะก่อนหน้านี้นะครับเจอทีมที่คุณภาพใกล้เคียงกันเนี่ย

ในการเจอทีมระดับเดียวกันว่าถ้ามีความผิดพลาดเล็กน้อยมันส่งผลต่อเกม
เสร็จจากนี้เนี่ยก็ต้องไปโชว์ให้สโมสรได้เห็น
เพื่อจะก้าวขึ้นมาสู่โทรเมนต์ที่ใหญ่ขึ้น

ส่วนนักเตะในลีกที่ไม่ได้ติดทีมชุดนี้
ทางทีมพร้อมให้โอกาสขึ้นมาสู่ทีมชาติ
หากโชว์ฟอร์มได้ดีข้อความที่สำคัญนะครับ
ส่วนนักเตะในลีกที่ไม่ได้ติดทีมชุดนี้

เดี๋ยวฟุตบอลลีกหญิงเนี่ยรอบหน้าจะ
มีนักเตะที่อยู่ในกลุ่มอายุ สามสิบ บวก หรือว่าเป็นตัวเก่าที่จะจะอายุไม่ถึง
แต่ว่าคุ้นเคยในทีมชาติเนี่ยแล้วหลุดไปเนี่ยจะกลับมาเข้าสู่สารบของทีมชาติยังไงบ้าง
คราวนี้นะครับก็มีประเด็นที่โค้ดกั้งก็บ่อย
นักเตะรุ่นเก่าที่ไม่ได้เล่นในทีมชุดนี้เนี่ยยังมีโอกาสติดทีมชาติอยู่เสมอ
หากเป็นรายการที่ใหญ่เราจำเป็นต้องใช้นักเตะที่แข็งแกร่งและมีประสบการณ์มาช่วยทีมแน่นอน
แต่ยังมีรายละเอียดบางจุดที่ต้องปรับปรุงให้ดีกว่านี้
เช่นการเสียบอลที่ง่ายเกินไปรวมถึงความแข็งแกร่งของร่างกายดังนั้นเนี่ย
ก็ไม่อยากกดดันเด็กจนเกินไปเพราะว่ากลุ่มยังเด็กมาก
เด็กพวกนี้กำลังจะเติบโตขึ้นมาเป็นนักเตะที่มีอนาคต
ก็ต้องประคองและก็ต้องยอมรับว่าต้องปรับอีกเยอะหากจะไปถึงระดับเอเชีย
นะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของโค้ชก้างนรพลแก่นสน
ก็นี่แหละเดี๋ยวต้องไปดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะกลับมาพูดคุยกันได้ไหมนะครับ
สำหรับการคัดเลือกนักเตะฟุตบอลหญิงทั้งตัวเก่าที่มีคุณภาพแล้วก็ยังเล่นได้
แล้วก็ยังมาช่วยทีมแน่นอนในเกมที่เป็นเกมระดับที่ใหญ่กว่านี้
ส่วนเด็กชุดนี้ประสบการณ์มีแล้วจากการที่ผิดพลาดไปแล้วก็ไม่ได้เหรียญทอง
แล้วจริงเนี่ยถ้าพูดในผลงานเนี่ยเราก็มีโอกาสอย่างน้อยเนี่ยควรจะเข้าชิง

แต่ถ้าเกิดว่ากันตามคุณภาพของทีมชุดนี้
ถ้าผสมผสานกับพวกดาวรุ่งที่เล่นอยู่ก่อนหน้านี้
ซึ่งอาจจะไม่ได้มาในชุดนี้รวมถึงตัวเก่าที่อยู่ในแกนชุดไปบอลโลก

นะครับ คนก็ตั้งคำถามกันออกเป็นสองฝักสองฝ่าย

นี้ก็ต้องแพ้ก่อนแล้วถึงจะประสบความสำเร็จในอนาคต
คงไม่มีการสร้างทีมอันไหนที่จะสามารถคิดได้ทั้งการใช้สดบทเก่ารวมกัน
หรือแม้แต่การจะเปลี่ยนผ่านทีมโดยใช้ดาวรุ่งทั้งหมดเนี่ย
วันหนึ่งมันอาจจะประสบความสำเร็จหรืออาจจะล้มเหลวก็ได้
แต่การทำตรงนี้ก็ถือว่าให้สิทธิ์โค้ชในการตัดสินใจ

แล้วมันก็เห็นนะครับว่าในเกมกับทางเมียนมา

แต่สิ่งที่เราจะบอกก็คือว่า
หลังจากตรงนี้ครับคงต้องไปเคลียร์กันให้ชัดเจน
กับแนวทางการทำงานของโค้ชก้างนรพลแก่นสนนะครับ
ซึ่งแน่นอนแหละทำบอลหญิงเยาวชนมาค่อนข้างเยอะ
แล้วก็มีเด็กในมือแต่คราวนี้พอเลือกใช้เด็กที่ตัวเองมั่นใจคุ้นมือกันเนี่ย
มันอาจจะเกิดคำถามกับนักกีฬาบางส่วนที่เขายังพร้อมจะรับใช้ทีมชาติ
และเขาไม่ได้โอกาสในการที่จะเข้าไปฝึกซ้อม
หรือโอกาสในการที่จะถูกเรียกตัวว่าคุณโดนติดตามฟอร์มอยู่นะ
กับการแข่งขันในบอลลีกของหญิงเนี่ยนะครับ
ซึ่งมันก็ยังมีเตะกันอยู่แล้วนักกีฬาหลายคนก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดี
ก็มีคำถามมากมายโดยเฉพาะถ้าเป็นข่าวกันหน่อยก็คือธนีการแดงดา
ซึ่งจริงเคยอยู่ในชุดช่วงนี้เหมือนกัน
แล้วก็ถูกผ่องถ่ายออกจากการที่ไม่ติดทีมชาตินะครับ
เอาจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกันค่อนข้างจะเผ็ดร้อนในคอมเมนต์เหมือนกัน
ทั้งโดนภาศรีตลาหรือแม้แต่กาญจนาสังเงิน
ซึ่งในคอมเมนต์ก็จะบอกประมาณว่า
นักกีฬาอายุสามสิบบวกอย่างที่โค้ช ให้สัมภาษณ์มาตลอดเนี่ยนะครับว่า
อาจจะ ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญในทีมชุดนี้ในอนาคตเนี่ย
ก็นักกีฬาคงอยากจะแชร์แล้วก็ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
แนวทางในการคัดเลือกนักเตะเป็นยังไง
ในเมื่อพวกเขายังมองว่าเขามีศักยภาพอยู่
ก็ต้องหาจุดกึ่งกลางในมุมของโค้ช
เขาอาจจะมีแนวทางของเขาว่าถ้าเขาสร้างทีมแบบค่อยเป็นค่อยไป
แล้วใช้นักกีฬาที่คุ้นไม้คุ้นมือแล้วค่อยเติมเต็มมามันอาจจะดีขึ้น
นักกีฬาชุดใหญ่ก็มองว่า ตัวที่เล่นอยู่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้แย่
แค่ว่าโค้ชต้องปรับตัวเข้ากับนักกีฬาด้วย
การเปลี่ยนผ่านทีมมันก็มาจากเรื่องของการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในก่อนหน้านี้
ซึ่งมาดามแป้งเนี่ยดูทั้งหมด ปัญหาก็จะไม่ค่อยมีนะครับ
ได้หมุนเปลี่ยนกันเล่นแล้วก็ตามฟอร์มเนี่ยทุกคนยอมรับกันได้
แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าโครงสร้างในการที่จะทำทีมเนี่ยเป้าหมายนั้นเป็นยังไง
แล้วมีการสื่อสารถึงนักกีฬาอย่างไร
ซึ่งการโพสต์ของนักกีฬาแน่นอนคงไม่พอใจบทสัมภาษณ์ของโค้ช
ในหลายบทความหรือว่าหลายข่าวที่มีการสื่อสารออกไปแน่นอน
ส่วนบอลชายถ้าความพร้อมล่าสุดเนี่ยก็อยากจะพูดถึงอินโดนีเซียหน่อย

สิ่งที่น่าสนใจสำหรับการเจอกันระหว่างอินโดกับไทยมันถูกคู่อยู่อย่างหนึ่งนะครับ
หลายคนก็จะบอกว่าการเจอเวียดนามคือคู่ที่แฟนบอลอยากดู แต่เราเจอเวียดนามทุกครั้งถ้าเป็นรุ่นใกล้เคียงกันถึงแม้ฟอร์มเราจะดีกว่าแค่ไหนนะครับ
มันจะสู้กันแล้วสนุกสูสี สังเกตดูว่าการครองบอลของไทยกับเวียดนามเนี่ยดูไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่
จะไปสู้กันในพื้นที่สุดท้าย แต่ว่าเราเนี่ยเลือกจะเจาะบอลกับพื้นได้ค่อนข้างดี แต่เวียดนามจะเล่นบอลด้านข้าง
กลับมาที่อินโดนีเซียครับ อินโดนีเซียการต่อบอลการเล่นบอลสร้างเกมเนี่ยอาจจะสู้ทีมไทยกับเวียดนามไม่ได้เรื่องความแม่นยำ
โทษแบนในการเจอกับไทยครับซึ่งผมไปดูเนี่ยปาตามาฮานทุ่มบอลทั้งซ้ายและขวาสองข้างนะครับคือเป็นเขาทุ่มคนเดียวผมไม่รู้ว่ามีคนทุ่มบอลได้ไกลเท่าเขาหรือเปล่าแต่ว่าความไกลไม่สำคัญเท่ากับความแม่นยำเพราะว่าเขาทุ่มบอลในระยะที่ค่อนข้างไกลเนี่ยแต่เขาไม่ได้ทุ่มแบบโด่งนะครับเขาทุ่มคือบอลพุ่งเหมือนการเตะเปิดเข้าไปเลยก็จะลดความน่ากลัวตรงนี้ไปเยอะมากๆเลยสำหรับอินโดนีเซีย กลับมาที่ทีมของเราครับเราจะจัดตัวยังไงน่าสนใจมากว่า
เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเพราะไม่อยากให้นักกีฬาล้าสะสมมากแล้วก็จะเน้นเรื่องของการดูเกมวิเคราะห์คู่แข่งตัวนักเตะที่คิดว่าน่าจะลงผมว่าจะกลายเป็นชุดเดิมเหมือนเกมแรกที่เอาชนะสิงคโปร์ครับจะเป็นชุดที่น่าจะดีที่สุดและก็ลงตัวที่สุดถ้าสภาพร่างกายพร้อมแล้วจะทำให้ตัวเปลี่ยนเนี่ยมันมีความหลากหลาย
อาจจะเป็น ประตูคนเดิมหมดแล้วครับโสพลวิทย์รักญาติอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วเป็นมือหนึ่งประจำทัวร์นาเมนต์คู่เซนเตอร์โจทานเข็มดีกับทรงชัยทองฉ่ำนัดนี้ก็เจ้าจรงมาเป็นตัวจริงนะครับ
ยืนคู่กับทรงชัยแบ็คซ้ายก็ฉัตรมงคลขวาก็จะเป็นพงศกรตรีศาสตร์
อันนี้ก็เป็น back four ตัวหลักที่โค้ชระวางไว้จนถึงชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายอยู่แล้วนะครับ แล้วอาจจะมีเติมเต็มในบางตำแหน่ง
ส่วนตรงกลางก็เป็นอิราฟานกับลีออนเจมส์ซึ่งอันนี้ก็เป็น
คู่หลักฝั่งขวาเนี่ยชันนรงค์พรมศรีแก้วไม่มีใครจะไปแย่ง
ตำแหน่งได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเห็นเขาเล่น
คนเดียวเลยแล้วจะถูกเปลี่ยนตัวออกเนี่ยน้อยมาก
แล้วก็ตัวลุกจะเป็นปุรเชษฐ์เท่าสนิท

ถ้าคิดว่าเป็นไปได้จากนัดแรก
ต้องเป็นอาชิตพลคีรีรมคือเอามาเล่นเกมรับ

เป็นกองหน้าที่เล่นเกมรับได้ค่อนข้างดี

ทางธีรศักดิ์อีกจังหวะหนึ่งเวลาสอดขึ้นไป

เหลือตำแหน่งเดียวกองหน้าตัวเป้าคือธีรศักดิ์เผยพิมาย

แต่ถ้าเอาตัวรุกเนี่ยก็จะมีทั้งอนันต์ยอดสังวาน มีทั้ง เศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์นะครับพวกนี้พร้อมมียศกรบุรพากองหน้า แล้วก็ธีรพักษ์เปลืองนา
นะครับเนี่ยอันนี้นี่ก็สี่ตัวลุกแล้ว และก็ยังมีเพิ่มเติมอีกนะครับที่จะสร้างความหลากหลายให้กับทีมชุดนี้
ถ้าพูดถึงว่าเราครองเกมได้จาก สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมคาดการณ์คือเหมือนว่าเกมนัดสิงคโปร์เนี่ยนะครับ
มันก็น่าจะทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแผนการเล่นหมายถึงว่า ยุทธวิธี ในแดนต่าง
คือแผนเราเนี่ยคงยืนพื้นเหมือนเดิมคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง อยู่แล้วหรืออาจปรับเป็น สี่ สาม สาม ในบางช่วงเวลานะครับ
แต่ไม่เสียประตูหรอกเจาะเรายากเราก็ยืนโซนกันดีแต่อาจจะเป๋นิดนึงในการที่อาจจะครอบครองเกมได้ค่อนข้างจะยาก
ถ้าอินโดบี้เราแล้วแรงกว่ามาเลเซียก็มีผล
เพราะว่าเตะทุ่มครึ่งเนี่ยสภาพอากาศไม่เหมือนสี่โมงเย็น
เพราะวันนั้นเราเตะกับมาเลเนี่ยคือสี่โมง
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าอินโดจะเพลสแบบไหน
แต่ผมเชื่อว่าอินโดเขาจะเพลสไม่ได้ใช้ความมุทะลุครับ

เราก็ต้องทำเขาก็ต้องทำใครแม่นกว่าเอาตรงนี้ไป
แต่เวลาเปลี่ยนจากรุกมาเป็นรับเนี่ยยังมีแผลให้ไทยได้เจาะเหมือนกัน
ซึ่งไทยเองเนี่ยถ้าเราดูจากสามประตูที่เสียเท่ากับอินโดเนี่ยนะครับ
เราจะเสียจากความผิดพลาดซะส่วนใหญ่
แล้วมีประตูจากการเสียจุดโทษอันหนึ่งซึ่งเราก็ทำฟาวเหมือนกัน
อีกสองลูกเนี่ยถ้าพูดถึงต้นตอความผิดพลาดเนี่ย
ผมเชื่อว่านับวันนี้ถ้าจะเสียประตูกับอินโด
เราจะเสียจากความผิดพลาดที่เป็นเรื่องของเชิงกลยุทธ์

ส่วนอินโดเนี่ยเขาก็มีผิดพลาดเหมือนกัน
ซึ่งนัดนี้น่าสนใจมากนะครับว่าจะเป็นฟุตบอลที่สู้กันสนุก
สไตล์ที่มันเหมือนกับอินโดพยายามจะเล่นเกมรับนั่นแหละ
แต่พอบุกก็ได้ใจเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเผลอสู้กับเรา

และของเขาเนี่ยขอนิดนึงแล้วกันว่า
แนวรุกของเขาที่เป็นตัวเก่งเนี่ย
อาจจะ ให้โดนปิดพื้นที่ ก็จะลดความอันตรายไปแน่นอน
ยังเชื่อว่าสุดท้ายทีมไทยมีโอกาส
นะครับมีโอกาสที่จะชนะใน เก้าสิบ นาทีด้วย

เพราะว่าถ้าระยะยาวเราเสียวเหมือนกันนะครับเสียวเหมือนกัน
สภาพร่างกายที่เราอาจจะพักมาน้อยกว่าด้วย
แล้วก็ตัวผู้เล่นของเรา
ส่วนใหญ่ก็ใช้พละกำลังในการเล่นค่อนข้างจะเยอะเลย

ถ้าเราครองบอลเนี่ยด้วยเรี่ยวแรงบอลอยู่ที่เรา

ผมเชื่อว่าเรื่องของเชิงฟุตบอล

ก็คิดว่าเราน่าจะกลับมาคว้าเหรียญทองได้

ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นซีเกมที่มาเลเซีย

ในยุคของมาโนโพลกิ้งนะครับ

จะต่อยอดถึงระดับเอเชีย
เราก็ต้องสามารถเอาชนะให้ได้

ไปให้ได้ไกลกว่าอาเซียนครับ
ต่อเนื่องกันที่ประเด็นของคิกบ็อกซิ่งนะครับ

เรื่องของการตัดสินด้วยสายตากีฬาพวกนี้

อยากให้แฟนลองย้อนไปดู

โดยเฉพาะของคู่เมื่อวาน

เวลาเข้าไปนัวกับนักกีฬาของกัมพูชา

ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง

แต่ถ้าไปติดตามการถ่ายทอดเนี่ย
ก็จะเห็นว่าในช่วงยกแรก

แต่พอได้เข้าคุกวงในยกสองยกสาม

ซึ่งก็จะเป็นปัญหาในการที่ต้องพูดคุยกัน

เพราะว่าเราจะคุยกันก่อนที่เขาจะไปแข่งขัน

ก่อนที่จะไปเล่นในนัดชิงเหรียญทองวันนี้นะครับ
ซึ่งมันก็ มีนักกีฬาอยู่สองประเภท
ที่ได้เข้าแข่งขันแล้วต้องเจอ กัมพูชานะครับสองรุ่นด้วยกัน
เดี๋ยวเราต่อสายนะครับไปคุยกับหัวหน้าโค้ชดีกว่านะครับ
ตอนนี้เราต่อสายคุยนะครับกับ คิกบ็อกซิ่งนะครับ
ซึ่งคิกบ็อกซิ่งเนี่ยในช่วงที่เราได้อัดรายการเนี่ย
เขากำลังจะเดินทางไปแข่งขัน
ซึ่งรอบชิงเหรียญทองเนี่ยวันนี้เราเราชิงทั้งหมดกี่รุ่นครับ

เป็น เอ่อ ring sport สองรุ่นเป็นตาตามิหนึ่งรุ่นครับ อ่
ซึ่งเจอกับนักกีฬาของกัมพูชาทั้งหมดกี่รุ่น
กัมพูชานี่จะเป็นลิงสปอร์ตหนึ่ง คนแล้วก็ตา ตามิหนึ่งคน อืมครับ
อีกคนจะเจออินโดนีเซีย ใช่ไหมพี่พี่พี่ดวงอีกคนเจออินโดใช่ไหม

โอเคงั้นเราเข้าประเด็นกันดีกว่าครับว่า
ปัญหาพอดีติดตามข่าวเนี่ยแล้วเห็นเขาบอกว่ามันมีดราม่งดราม่า
เรื่องการให้คะแนนหรือการตัดสิน
นักกีฬาไทยหรือว่าไม่รู้ชาติอื่นเขาโดนหรือเปล่านะครับ

สู้กับนักกีฬากัมพูชา

คะแนนไม่ขึ้นอะไรเงี้ยครับเจอปัญหาอะไรบ้าง ก็เจอปัญหาเกี่ยวกับการตัดสินอ่าของเรฟเฟอรีบ้างครับ ก็คือในการแข่งขันเนี่ยในประสบการณ์การแข่งขัน
มันก็จะเป็นแต้มในลักษณะของ ring sport เนี่ยแต้มมันก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งตลอด
แต่ถ้าเป็นตาตามิสปอร์ตเนี่ยมันก็อยู่ที่ท่า อันนี้มันอยู่ที่ท่า
ท่านี้คือเช่นเตะหัวสองแต้มกระโดดเตะหัวสามแต้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งเราเรามีความเราเรามีประสบการณ์การแข่งชิงแชมป์เอเชีย
เราเล่นเราฝึกสไตล์นี้มาเพื่อเราจะเล่นในซีเกมแต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่า
การให้แต้มมันแตกต่างออกไปเช่นบางทีเตะต่อยไปสี่สามสี่ครั้งเนี่ย
มันโผล่มาแต้มเดียวอย่างเงี้ย อืมแล้วก็บางที อ่ายืนยืนแลกหมัดกันอย่างเงี้ย อืม
มันควรจะออกอะสองหนึ่งหนึ่งสองหรืออะไรเงี้ย เท่าตามประสบการณ์ที่เราเคยแข่ง
แต่บางทีมันไม่ออกเราออกโน้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ ก็สงสัยอยู่ว่าเออมันมันมันมันมันมันเป็นยังไง
แล้วก็มีความรู้สึกว่ามัน มันไม่เหมือนที่เราเคยแข่งมาครับ อ่าโอเค
คือเราคงจะไม่ใช้สิทธิ์ในการไปพาดพิงเขาว่ามันไปถึงขั้นไหนเนอะ
แต่ว่าเราแค่สังเกตว่าเฮ้ยไอ้ที่เราแข่งมาว่าจากประสบการณ์อื่นที่ไม่ใช่ซีเกม
มาเจอที่นี่มันเป็นแบบนั้นทำให้เราคิดว่าทำไมไม่เหมือนกัน
ผมก็คุยนะกับประธานผู้ตัดสินตาตามิผมผมรับผิดชอบตาตาตามิเนาะ
เขาก็ บอกว่ากรรมการปฏิบัติหน้าที่โอเคแล้ว
แต่ในบางส่วนที่ ผมพูดออกไปอีกอย่างหนึ่ง
คือการ โจมตีของตาตามิเนี่ยมันต้องไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันต้องเป็นลักษณะของ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์

แต่นักกีฬาไทยเนี่ยบาดเจ็บเยอะมาก
จากการที่คู่ต่อสู้เตะแรงใช้แรงร้อยเปอร์
อันเนี้ยผมคุยทุกวันแล้วก็พยายามจะปรับ
แต่เวลาเขาคุยกับผมนะเขาก็โอเคโอเค
ซึ่งอันเนี้ยมันมันเป็นผลเสียกับทีม
เพราะว่าเราฝึกมาแบบนี้ไงเราฝึกมาเตะในลักษณะของการจะทำแต้ม
แต่ของเขาอะเวลาเตะกลับมาเนี่ยมันหรือต่อยกลับมาเนี่ย
มันแรงเกินที่ว่า ในในกติกากำหนดมันก็ทำให้ผลเปลี่ยนได้ครับ
อ่ามันมีการให้สัมภาษณ์นะครับ
อยากให้แฟนไปดูผลการแข่งขันเมื่อวานเองแล้วกัน

เราก็อาจจะความเป็นชาตินิยมนะ
เราเชียร์ไทยอะเราก็แต่เราก็มองแล้ว
มันไม่ได้คู่ขี้สูสีในมุมมองนะ
อย่างยกแรกเนี่ยเราก็เราก็ชนะ

ยกหนึ่งตลอดแล้วจะมี อ่ากรรมการหนึ่งท่านจะให้

แต้มมันจะค่อยไต่ไต่ไต่แล้วเราก็จะแพ้ยกสาม

ทุกคู่แล้วก็เกมมันจะในลักษณะที่พอแต้มเราตามถูกไหม
เหมือนว่าแต้มคู่ต่อสู้อะ มันกำลังจะเด้งขึ้นมา

พอนักมวยพยายามทำเนี่ยทางนู้นก็เปิดแลก
พอแลกกันไปแลกกันมาแลกในระดับเท่าๆกัน

เนี่ยมันเป็น pattern นี้ตลอด อ๋อ

คราวนี้ชาติอื่นที่เราอาจจะไม่พูดถึงกันเพราะว่า

เราก็เป็นตัวเต็งแล้วก็จะเป็นคู่แข่งอันตรายสำหรับเขาถูกไหม

ก็คุยกับหลายประเทศครับ ก็เขาก็ ยักไหล่แล้วก็ โอเค

แต่ อาจจะต้องเตรียมแผน

เข้าไปชิงแล้วต้องเจอกัมพูชาถึงสองรุ่นอย่างนี้นะครับ

ก็แต้มอะอย่างที่ผมเรียนอะ

เมื่อเราแลกแล้วมันจะออกเด้งทางนู้น
ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนฟอร์มการเล่น

คือ ทำตึ้งแล้วออกตึ้งแล้วออก
เพื่อไม่ให้ทางนู้นเขาออกนัวออกมา
เหมือนเหมือนก็แลกกันไปแลกกันมาแลกกันไป

ใช่แล้วก็ตีหัวออกตีหัวออกตีหัวออก

อาจจะช่วยได้ อาจจะ ช่วยได้อ๋อแต่

มันไม่มีแต้มให้มานัวแล้วไง
เข้าใจแล้วคือมีทางแก้ทางเดียว ใช่
มีทางแก้ทางเดียวแล้วได้ไปถามเขาไหม

เดี๋ยวนี้จะรอดูว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้ว

ตัวใครตัวมัน ใช่ แต่

ได้ไปถามเขาไหมว่าที่เราชนะยกหนึ่งเนี่ย

ใครชนะยกหนึ่งจะแพ้อีกสองยกเปล่า

ไม่ได้ถามเขาเลย อะไอ
ผมมองอย่างนี้นะมันเป็นการเขาเรียกอะไรอะ
มันเป็นการตัดสินของกรรมการอะ

ทุกทีมที่เคยแข่งซีเกมเขาก็อยากชนะถูกไหม

ทุกคนต้องทำดีที่สุดอยู่แล้วถูกไหมครับ

เอ๊ะทำไมชิงแชมป์เอเชียมันตัดสินแบบนี้

อันเนี้ย อันเนี้ยต้องต้องคุยกับสหพันธ์ อืมโอเค

ทุกคนอยากชนะทุกคนทำดีที่สุด
เพื่อชาติตัวเองอยู่แล้ว ถูกไหมครับทุกคนทำดีครับ
ปัญหาคือตอนนี้ต้องคุยกับสหพันธ์ว่า

ไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกับที่เคย เออ

ก็สักประมาณผมว่าประมาณสัก

คราวนี้เดี๋ยวจบเนี่ยยืนยันว่าเดี๋ยวจะคุยกับทางสหพันธ์แน่

ต้องคุยกับทางสหพันธ์ว่ามันออกอย่างนี้ยังไง

หรือคุณเปลี่ยนอะไรใหม่แล้วที่เราพลาดหรือเปล่า

ผมก็ไม่ผมไม่สามารถจะคุยกับท่านประธานได้ทุกวัน
แต่ผมคุยกับเพื่อนฝูงที่เป็นกรรมการอะไร

ให้แฟนที่อยู่ที่ไทยเขาเชียร์เรา

อยากจะพูดอะไรกับแฟนกีฬาบ้านเราบ้างครับ

พวกเราซ้อมมาเต็มที่แล้วเราเด็กเอง
ก็ทำได้ดีในสนาม

คลิปเต็มหรืออะไรที่เด็กแข่งขันเนี่ย

ไม่ต้องคิดเลยว่าถ้าชมมวยเป็นนะครับ
ดูเตะต่อยเป็นก็จะทราบว่าพวกเราทำได้โอเค

ต่อจากนี้เป็นหน้าที่ของสมาคมของเรา
แล้วก็สหพันธ์จะต้องมาคุยกันว่า

ในส่วนของนักกีฬาและโค้ชแล้วก็ผู้ชมนะครับ
ขอให้เชียร์อย่างเต็มที่แล้วพวกเราก็ทำเต็มที่ครับผม

เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากนะครับ

เรียบร้อยนะครับเราได้คุยแล้วก็

พอมีปัญหาว่าเข้าไปแลกแล้วเนี่ย
คะแนนเราไม่ขึ้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยน
ซึ่งแน่นอนเพียงแค่เวลาข้ามคืนเนี่ย
มันคงจะไปปรับแท็กติกอะไรไม่ได้มาก

คือเราก็จะเข้าทำทำเสร็จแล้วเราออกนะครับฉาดออกวงนอกคือเน้นวงนอกดีกว่าถ้าภาษามวยคือวงนอกวงในไม่เอาแล้วเพราะวงในเนี่ยพอเข้าไปต่อยเขาบางทีเราเตะ สามสี่ ทีของเขา
ก็เตะสองสามทีของเขาขึ้นของเราก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาสะท้อนมานะครับก็ต้องรอดูว่า

ชาติอื่นก็คิดเหมือนกัน
นะครับเหมือนกับที่ ทีมชาติไทย

มันดันไม่เหมือนกับสากล

เรื่องของคีย์บ็อกซิ่งเพราะว่าจบทวนาเมนต์นี้
ยังไงซะเดี๋ยวต้องมีเรื่องที่จะต้องยื่นไป
สหพันธ์ในการที่จะทักท้วงเกี่ยวกับเรื่องของกฎเกณฑ์

เน้นย้ำสำคัญเลยนะครับโปรแกรมทั้งฟุตบอลชาย
แล้วก็คีย์บ็อกซิ่งที่เราอาจจะได้มาสรุปกันต่อ
ในวันต่อไปสำหรับสี่เกมในครั้งนี้ที่กัมพูชานะครับ
เกมช่วงพิเศษที่เราทำมาในทุกวันนะครับ